มาหมดมิจฉาชีพนี่มาหลายแบบ

ใช่ครับล่าสุดนักท่องเที่ยวนั่งรถตุ๊กอยู่นะฮะ
รับชมวิวกันไปแต่ว่ารถติดอยู่

เนี่ยฮะคือไปจอดอย่างนี้เลยก็ดึงไปเลยอะฮะโอ้โห
คือปกติตุ๊กเดี๋ยวนี้ด้านข้างเขาก็มีตะข่ายตะข่ายกันแล้วนะคุณ
เพราะว่าป้องกันพวกนี้แหละแต่ใครจะไปคิดว่ามาจากด้านหลัง

ขี่รถจักรยานยนต์มาอาศัยทีเผลอ
สองนักท่องเที่ยวเขาก็นั่งรถตุ๊กติดไฟแดงอยู่แบบนี้แหละครับ
ใครจะคิดว่าโจรจะมาข้างหลัง
กระชากสร้อยแล้วขับหนีไปอย่างเร็วมาก
เหตุเกิดที่แยกไฟแดงถนนหลานหลวงนี่แหละครับ

ช่วงสักประมาณสองทุ่มของคืนวันที่เก้าที่ผ่านมา
ค่ะคือรถคันที่เห็น

เขาคงไม่นึกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิป

หลังจากที่เขาและคุณพ่อเดินทางกลับจากรับประทานอาหารเย็น

ขับรถมาเรื่อยจนติดไฟแดงที่เกิดเหตุ
ก็เห็นคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้านหลังรถตุ๊ก
ซึ่งก็อยู่ด้านหน้ารถของเขาพอดี

ชายที่ซ้อนท้ายมาก็กระชากสร้อยนักท่องเที่ยว
คาดว่าน่าจะเป็นชาวยุโรปด้วยนะคะ

แล้วก็บึ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็วเลย
อันนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของเรานี่เสียหายมากทีเดียวนะครับ
ผู้โพสต์คลิปก็ยังเล่าต่อว่า
กรณีคนร้ายกระชากสร้อยนักท่องเที่ยว
คาดว่าก็มีการสะกดรอยตามนักท่องเที่ยวมา

พอสบโอกาสรถตุ๊กติดไฟแดง
ก็ขับเข้าไปกระชากสร้อยทันที

รถตุ๊กอย่างที่คุณปอบอกคุณผู้ชมไป

ใช่เดี๋ยวนี้คือดิฉันขึ้นรถตุ๊กแล้วฉันสังเกตว่า
ทำไมมันถึงจะต้องมีตะข่ายกั้นเป็นตารางตารางข้างเรา

เอาตะข่ายไปกั้นไม่ให้ขโมยมันเข้าไป
ฉกของได้ทั้งกระเป๋าเงินทั้งเรื่องของสร้อยคงสร้อยคอเข้าไป
และโจรเองก็มีการเปลี่ยนวิธีกระชากสร้อยหรือว่าชกกระเป๋า

คือจะขายด้านข้างใช่ไหมเราด้านหลังดีกว่า

ก็กลายเป็นอย่างนี้ไปคือคนคงไม่ได้ระวังหรอก
ด้านหลังเราก็ไม่ได้วางกระเป๋าเราไม่ได้วางของอะไรไว้

แต่ลืมระวังว่าตรงคอเรามันมีของมีค่าหรือเปล่า

ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปนะฮะ